คราวนี้มาทำกับพระเลยนะคะ

คือมิจฉาชีพมาแล้วก็มาบอกให้พระลูกวัดเนี่ย
เช่าบูชาพระปิดตา

ใช่แต่ว่าตอนแรกก็มีการปฏิเสธนะ
แต่คุยไปคุยมาพอรับมาจะเช่าบูชา
ปรากฏว่าพระลูกวัดไม่ได้สติเลยนะ
มารู้ตัวอีกทีนึงทำไมมือกับขากระดุกกระดิกไม่ได้เลย
เชือกฟางมัดแล้วก็เอาไปยัดไว้ในตู้ เสื้อผ้า ค่ะ ไว้ที่ใน บริเ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หนองคายนะคะ
ตำรวจสพเมืองหนองคายก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปสอบปากคำพระวีรศักดิ์ธรรมจินโน
เป็นพระนักเทศเป็นพระลูกวัดโชคอำนวยพร
ที่ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดน้องคายค่ะ
พระวีรศักดิ์ตอนที่ตำรวจไปสอบปากคำ

แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับพระผู้ใหญ่

พระวีรศักดิ์เนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนตอนประมาณสักห้าทุ่ม
หลังจากที่ทำกิจวัตรต่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยรูปร่างก็สูงนะ
สูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตร

ผมเนี่ยรองทรงก็เข้ามานั่งพับเพียบเลยนะ
ยกมือประนมไหว้อยู่หน้ากุฏิค่ะ
แล้วก็บอกว่าหลวงพี่อัตมาเดือดร้อน
หลวงพี่แบบเดือดร้อนต้องการที่จะใช้เงิน หนึ่งพัน บาท
แล้วทีนี้ก็เอาพระปิดตาองค์นึงเนี่ย
มาขอ ให้ พระ วิร ศักดิ์เนี่ยช่วย รับ ไว้ช่วยเช่าบูชาหน่อย ถือว่าถือทั้ง มัด มัดทั้งมือทั้งขาบ่ ครับ ใช่ครับ
พระวิรสักเองท่านก็พยายามจะปฏิเสธนะคะ
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเขาก็ชวนคุย
แล้วก็พยายามบอกว่าช่วยผมด้วยเถอะครับช่วยผมด้วย
ทีนี้พอพระวีรศักดิ์ท่านรับพระปิดตานั้นมาเนี่ย
หลังจากนั้นพระวีรศักดิ์บอกว่าไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
จนมาอีกทีนึงเนี่ยเกือบจะรุ่งเช้าแล้ว
พระวีรศักดิ์รู้สึกตัวอีกทีนึง
แต่มือเนี่ยแน่นเลยค่ะเพราะว่าโดนเชือกฟางมัด
เท้าก็โดนมัดแล้วอยู่ในตู้เสื้อผ้าอุดอู้เลยอะ
พอได้ยินเสียงเนรมาตะโกนเรียก
ก็เลยพยายามร้องขอความช่วยเหลือ
ทีนี้ตอนออกไปดูว่ามีทรัพย์สินอะไรที่มันศูนย์หายไปบ้าง
คนร้ายเอาเงินสดไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
แล้วก็เอาเลสข้อมือค่ะห้าสิบสตางค์ไป
แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
ซึ่งพระวิรสักท่านก็บอกนะคะบอกว่าคนร้ายคงไม่ใช่คนในพื้นที่หรอก
เพราะว่าเท่าที่อัตมาดูหน้าแล้วก็ไม่ค่อยจะเคยเห็นหน้ามาก่อน
อาจจะเป็นคนต่างถิ่นที่ประสงค์ต่อทรัพย์ของเจ้าอาวาส
เพราะว่ากุฏิที่พระวีรศักดิ์อยู่เนี่ยนะคะติดป้ายข้างหน้าไว้เลยว่ากุฏิเจ้าอาวาส
แต่จริงเจ้าอาวาสไม่ได้อยู่ที่กุฏินี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานแล้ว
ไปดูกล้องวงจรปิดรอบวัด
เพื่อที่จะติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป